ข่าวนี้ยิงกันยิงกันคาวงข้าวเลยคือฝ่ายภรรยาเนี่ยก็หน้าตาดีแหละ
สามีเนี่ยต้องไปทำงานต่างจังหวัดก็หึงหวงกลัวว่าภรรยาจะไปมีคนใหม่
อะพอมากินข้าวด้วยกันอยู่ในวงข้าวมันมีการท้าทาย
มันมีการทะเลาะกันแล้วสามีก็พูดว่าถ้าจะเลิกนะ
เก็บเสื้อผ้าออกไปเลยเนี่ยสงสัยจะมีผัวใหม่เท่านั้นแหละ
ฝ่ายหญิงตอบกลับมาว่าใช่มีผัวใหม่แล้วยิงเปรี้ยงเลยค่ะสามีอะ
เปรี้ยงเข้าจนทำให้ภรรยาเสียชีวิตนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเย็นเมื่อวานค่ะ
ตอนประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นนี่เกิดในห้องเช่า
อยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมที่ลบบุรี
ในห้องครัวเนี่ยคุณผู้ชมไปเจอศพของฝ่ายหญิง
คือนางสาวสุพัฒนศรศรีจันงามอายุ สามสิบ ปีเป็นชาวขอนแก่น
โดนยิงด้วยปืนเก้ามมค่ะที่กกหูซ้ายทะลุคาง
ปลอกกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งปลอก
แล้วก็มีรอยเท้าเปื้อนเลือดของผู้ก่อเหตุ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ไปค้นในห้อง
ไปเจอทะเบียนอาวุธปืนสองแผ่น
แล้วก็เจอกล่องใส่อาวุธปืนกล็อกขนาดเก้ามมหนึ่งกล่อง
แต่ว่าพอเปิดในกล่องดูเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหม

ในกล่องเมื่อกี้ไม่มีอาวุธปืนอยู่แล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เก็บกล่องเก็บทะเบียนปืนต่างเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยคือสามีของผู้ตายนะคะ
ชื่อว่านายนเรศลือกิจนาอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวลพบุรี
นายนเรศเนี่ยเขาเป็นพนักงานขับรถบริษัทแห่งหนึ่ง
ทีนี้พอหลังจากยิงภรรยาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
ผู้เห็นเหตุการณ์ผู้เห็นเหตุการณ์คนนี้นะ
เขานั่งวงกินข้าวอยู่ด้วยกันกับสามีภรรยาคู่นี้เลย
เขาก็บอกว่าเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยนะนัดมาจะตกลง
จะเคลียร์กันเรื่องปัญหาครอบครัว
เพราะว่าฝ่ายชายก็หึงหวงระแวงไง
กลัวฝ่ายหญิงจะไปมีคนอื่นเนื่องจากฝ่ายหญิงก็หน้าตาดีสะสวย
ฝ่ายหญิงทำงานเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
แล้วทั้งคู่เนี่ยนะเขามีลูกด้วยกันคนหนึ่งอายุสิบสามปีแล้วนะคะ
ทีนี้ช่วงหลังตัวฝ่ายชายต้องขับรถไปต่างจังหวัดไง
พอกลับมาทีนึงก็ระแวงเอ๊ะเมียฉันจะไปมีคนอื่นไหม
จนทำให้ฝ่ายชายเนี่ยคุณผู้ชม ไปหาซื้ออาวุธปืน
แล้วก็เริ่มเล่นปืนเล่นปืนเพื่ออะไร
เพื่อให้เมียกลัวจะคูว่าเนี่ยฉันมีอาวุธปืนนะ

ทีนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็บอกว่า
ฉันก็ร่วมวงอยู่ด้วยนั่นแหละกินข้าวอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ปรากฏว่าฝ่ายชายเนี่ยเอ่ยปากง้อขอคืนดีกับฝ่ายหญิง
แต่ฝ่ายหญิงนิ่งเฉยทีนี้ฝ่ายชายก็เลยโมโหไง
พอโมโหก็เลยพูดขึ้นมาว่าอะถ้าเกิดว่าไม่ดีด้วยเนี่ยนะ
ไปเลยเก็บข้าวของหอบเสื้อผ้าออกจากบ้านไปเลย
นี่สงสัยจะไปมีผัวใหม่แล้วเนี่ยแค่นี้คุณผู้ชม
ฝ่ายหญิงก็เลยประชดกลับไปเลยใช่มีผัวใหม่แล้ว
เพราะว่าคือเหมือนกับเอาจริงฝ่ายหญิงก็โมโหอะค่ะ
ก็เลยพูดไปแบบนั้นแล้วคำพูดนี้
มันเป็นการจี้ใจเป็นการแทงใจดำของฝ่ายชาย
ฝ่ายชายก็ชักปืนมายิงใส่ฝ่ายหญิงแล้วก็หนีไปเลยนะคะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเย็น

หลังจากที่ฝ่ายชายเขายิงเมียเขาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแล้ว
ประมาณนักสี่ทุ่มตัดสินใจมอบตัวมากับญาติค่ะ
แล้วก็มามอบตัวกับตำรวจที่สนพัฒนานิคม
นี่คือเป็นภาพเมื่อตอนสี่ทุ่มที่ผ่านมานะคะ
แล้วนอกจากตัวมาแล้วเนี่ยเอาอาวุธปืนมาด้วย
คุณตำรวจปืนกระบอกนี้แหละที่ผมจบชีวิตภรรยา
นี่ค่ะทีนี้พนักงานสอบสวนก็ต้องสอบปากคำนะคะ
แล้วก็เอาตัวเข้าห้องขังดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

ไม่ว่าจะยิงกันแทงกันแต่คือมันสะท้อนให้เห็นเนอะ
ความหึงหวง เออแล้วก็มันทำให้อีกหนึ่งชีวิตเนี่ยต้องจบชีวิตนะคะค่ะ ครับ